ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สถานประกอบการหรือสถานบริการอาบอบนวด
อยู่คู่กับสังคมไทยมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วครับ
ในอดีตนั้นมีสถานอาบอบนวด
ที่เรียกว่าเป็นสถานอาบอบนวดแบบร้านตัดผม

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ จนกระทั่งพัฒนาการมาถึงปัจจุบัน
มีอาบอบนวดใหญ่โตขนาดร้อยสองร้อยห้องแบบเดียวกับโรงแรม
ตั้งอยู่ตรงใกล้ถนนพระรามเก้า
ผมเป็นคนก่อสร้างอาคารนี้มาในอดีตนะครับ

สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะฮะ ในบริเว
เวณนี้ มีห้อง ทั้งหมด หนึ่งร้อย เก้าสิบ ห้อง
เหตุที่ผมจำได้ก็เพราะผมสร้างมาเอง

รูปปั้นตัวนี้ผมจ้างให้กับอาจารย์
ที่ศิลปากรเป็นคนปั้นขึ้นมา
เป็นสัญลักษณ์ของชายและหญิง
ในบริเวณนี้เป็นบริเวณตู้นะฮะ
ซึ่งสถานบริการอาบ
อบนวดเนี่ยก็จะเข้าในทำนองในลักษณะแบบนี้โดยตลอดนะฮะ
บริเวณนี้จะบริเวณที่เรียกว่าตู้นะฮะแขกก็จะนั่งอยู่ในบริเวณนี้นะฮะ
จะมีไมค์นะฮะ นะฮะ ไมค์เนี่ย
เพื่อจะเรียกพนักงานนะฮะท่านผู้ชมที่ไม่ทราบ
ผมก็จะบรรยายให้ฟังนะฮะก็จะเรียกพนักงาน
พนักงานเนี่ยที่เป็นผู้หญิงก็จะอยู่ในอยู่ด้านในนี้นะครับ
นั่งอยู่ตามนี้นะฮะอาจจะเรียกว่าตู้กระจกบ้าง
หรืออาจจะนั่งนะฮะโดยที่มีแขกผู้ชายมายืนเลือกนะครับ
และก็มีพนักงานบริการเป็นเจียแขกเรียกเบอร์ เพื่อให้ออกมาทำงานนะครับ
หลังจากเรียกแล้วนะฮะก็จะไปพบปะนะฮะ

บริเวณนี้ก็คือบริเวณที่เป็นแคชเชียร์นะฮะท่านจะเห็นที่เคาน์เตอร์แค
คือบริเวณที่เป็นที่เรียกว่าคอฟฟี่ช็อป
ซึ่งใช้สำหรับในการพบปะทานอาหารดื่ม
เครื่องดื่มต่างคือบริเวณนี้ครับ
ตอนนี้กำลังจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้
เขาได้ กำลังสอบสวนเชียร์แขก นะฮะ

นั่นหมายความว่ามีสตางค์เพื่อล่อซื้อนะฮะอ่า

งั้นพี่บอมผมไปนี่ก่อนนะพี่ ไปเลยไปเลย ผมไปก่อนนะ

ไอ้ห้องเดิมนะครับมันเป็นห้องทำงานผมมาก่อน
ดีนะ

แล้วบริเวณนี้เป็นบริเวณทานอาหารของพนักงานนะฮะ
อันนี้มีข้าวของเครื่องใช้ต่าง

ครับครับ ข้างนอกเลยครับครับครับ

ที่ผมแนะนำได้ทางเข้าออก

ใช่ครับครับ ด้านนอกครับใคร รับผิดชอบคนน่ะ

ครับ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่เข้าใจครับ เพราะถ้าให้เข้าได้ก็ต้องเข้ากันหมด

ไปตรงนี้ก็เข้าออกไปด้านหลังได้เหมือนกัน

ผมพาไปไม่ได้

นี่เป็นพื้นที่ครัวนะฮะ
ของสถานประกอบการที่วิคโตเรีย

นี่ฮะ
นี่เป็นสถานประกอบตรงนี้เป็นค็อกเทลเล้า

นะฮะ ในบริเวณนี้

ถ้าท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าห้องสูตรเป็นยังไง

มีโซฟา นะฮะ มีอ่างอย่างนี้นะ ฮะจะได้

นะฮะจะเรียกพนักงานนะเข้ามานั่งในบริเวณนี้ แล้วก็ใช้อ่างอาบน้ำใบใหญ่ที่พร้อมกันนั้นก็จะมีห้องเล็กๆนะฮะที่ซอยไปอยู่ทางนี้ฮะ อันนี้ต้องเรียนให้ทราบซะก่อนนะผมไม่ได้ทำนะฮะอันนี้มาทำทีหลังนะผมจำ
ซึ่งมีทั้งห้องประเภทห้องเล็กๆอย่างนี้อยู่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่มีอยู่สี่ห้องอะ อ่านี่ห้องที่สองอะ นะครับ ห้องก็มีโซมีทีวีมีเตียงนะมีโซฟา
แล้วก็มีอ่างนะฮะเนี่ย
ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า
บริเวณนี้ตึกนี้มีอาคารอยู่สี่ชั้นนะครับนี่คือชั้นลอย
แล้วก็มีชั้นสอง สาม สี่นะฮะมีอาคารทางด้านหลังซึ่งเชื่อมต่อได้
ห้องทั้งหมดมีประมาณอยู่เกือบสองร้อยห้องนะฮะ ก็แสดงว่ามีอ่างอยู่ สองร้อยใบ
เป็นห้องที่เมื่อกี้ผมบอกมีห้องย่อยเข้าไปอีกสี่ห้องห้าห้อง

เชื่อว่ามีการดัดแปลงมีการต่อเติม
มากกว่าสองร้อยห้องครับในปัจจุบันนะฮะ

ในสถานประกอบการนี้มีใบอนุญาตอยู่จำนวนกี่ห้อง
ตรงกับที่อนุญาตก่อสร้างหรือไม่
เพราะโดยปกติใบอนุญาตนั้นเนี่ย

ใบอนุญาตใบหนึ่งจะประกอบด้วยอ่าง
ซึ่งจะระบุไว้ในใบอนุญาตว่า ยี่สิบสอง ห้อง สามสิบ ห้องนะฮะ

ไม่มีหรอกครับที่ใบอนุญาตจะมีถึงร้อยหรือสองร้อยห้อง
เพราะว่าใบอนุญาตทั้งหลายนั้นจะเกิดมาในปี
ซึ่งเป็นในสมัยก่อนสี่ห้าสิบปีก่อนนั้น

ล้วนจะเป็นสถานประกอบการที่เล็กนะฮะ
มีห้องอยู่แปดห้องสิบห้องยี่สิบห้องนะฮะ
แต่มีการลักลอบเพิ่มเติมใบอนุญาตจำนวนห้องขึ้นมานะฮะ
อันเป็นสาเหตุที่ทำให้ใบอนุญาตปัจจุบันนี้
มีจำนวนห้องเยอะกว่าความเป็นจริงครับ
คือจำได้แม้กระทั่งจำนวนขั้นว่านี่มันมีอยู่ประมาณสิบแปดขั้นยังจำบันไดได้ครับ เพราะรายละเอียดตรงนี้ผมจำได้หมดนะ
เพราะผมทำมาแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ
การตรวจค้นนะครับในวันนี้เราได้ร่วมกับทางฝ่ายปกครองนะครับ
ทางฝ่ายทหาร แล้วก็ในเจ้าที่ตำรวจ
พื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ที่เข้ามาช่วยในการทำงานของเรา

แล้วก็ พบนะครับ ว่าสถานที่แห่งนี้นะครับ
มีลักษณะของการ ลักลอบในเรื่องของการค้าประเวณีส่วนหนึ่งนะครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เหตุผลในการที่เราเข้ามาทำการตรวจค้น
ก็ได้เหตุผลสืบเนื่องมาจากช่วงปีที่แล้วเนี่ย
จะมีหญิงชาวเมียนมานะครับ
หลายคนที่ถูกล่อลวงมาค้าประเวณี
ท่านมาแล้วครับสถานที่นี้จะปิดกิจการไหมครับ ต้องปิดนะครับตามกฎหมายครับและตามนโยบายต้องปิดครับ ต้องปิด แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ปิดกี่วันคะ ถ้าถ้า

เป็นคล้ายๆนาตาลี
คล้ายกันครับเหมือนกันเลยคล้ายคลึงกัน

จะออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีหรือเข้าข้อหาค้ามนุษย์ไหมครับท่านครับ
ในการสืบสวนเราทำการดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐาน
ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าทำการตรวจค้นแล้วนะครับ
ก็พบว่ามีลักษณะของการค้าประเวณีจริง
แต่เหยื่อที่เราพบเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการคัดแยกอยู่
ท่านครับสถานประกอบการโดยปกตินี่ทุกคนต้องพกบัตรประชาชนเพื่อให้ตรวจว่าอายุ ไม่เกินเกินสิบแปด เอาทั้งนี้ บางส่วนไม่มีบัตรครับ
บางส่วนไม่มีบัตรจำนวนมากครับส่วนมากจะไม่มีบัตรประจำตัวแล้วก็เป็นต่างชาติด้วย
เอาพบว่าท่านภายหลังครับอาจจะมีการสลับนะฮะเอาบัตรประชาชนของที่อายุมากกว่ามาแสดง ครับ
เคยมีพฤติการอย่างนี้มาแล้วครับเราก็จะตรวจสอบโดยละเอียดครับ

ผู้ที่เป็นผู้หญิงรับบริการเนี่ยมีจำนวน ประมาณ แปดสิบ คนครับ

เยอะนะครับท่าน โอ้เยอะมากเลยฮะแล้วไม่มีบัตรประชาชนเลยเหรอครับ
ส่วนหนึ่งไม่มีฮะส่วนหนึ่งไม่มีก็อยู่ระหว่างตรวจสอบแล้วก็แจ้งเหยื่ออยู่

มันยังไงเรื่องเป็นยังไงคือหมายว่ามีหมายจับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับมันมี เด็กอายุ สิบสอง ปีถูกเข้ามาเปิดบริสุทธิ์ที่นี่นะครับ

ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกส่งตัวไปที่ประเทศมาเลเซียไปขายบริการทางเพศที่ต่างประเทศนะครับ

หลังจากนั้นเนี่ยได้มีการช่วยเหลือน้องคนนั้นออกมาแล้วเขา พาดพิงว่าเคยมาทำงานอยู่ที่นี่

นะครับหลังจากที่เราใช้เวลาประมาณเกือบสองเดือนในการตรวจสอบนะครับ
เรายังไม่พบที่แน่ชัดว่าจะมีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ทำงานขายบริการทางเพศอยู่ที่นี่
แต่ว่า เราได้พบหญิงขายบริการทางเพศบางคน
เราก็เลย ทำการล่อซื้อหญิงบริการทางเพศเหล่านั้นในวันนี้
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำการระหว่างสืบสวนเราได้ทำการสัมภาษณ์นะครับ

เด็กบางคนให้ข้อมูลที่น่าเชื่อว่าอาจจะเข้าข่ายเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์
ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการบังคับ
ถูกบังคับถูกกักขังถูกจำกัดอิสรภาพ
ส่วนที่ต่ำกว่าสิบแปดจะต้องไปพิสูจน์
ถูกต้องครับต้องไปพิสูจน์ใช่ครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งเป็นต่างด้าว
ใช่ครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราได้สอบถาม พนักงานขายบริการบางคน
เขาอายุเขาบอกว่าเขาอายุสิบแปดปี
แต่พอถามย้อนไปว่ามาทำงานที่นี่นานหรือยังก็มาทำงานที่นี่ประมาณหนึ่งปีแล้ว
เท่ากับว่าเขาทำงานที่ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี
พวกกลุ่มนี้ก็เราก็จะกันไปเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษ
แล้วก็ให้ทางนักสังคมสงเคราะห์ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
แสดงว่าต้องมีการตรวจสอบอายุของแต่ละคน
เพราะว่าบางคนมาทำงานนานแล้วก็อาจจะ มาก่อนถูกต้อง
ส่วนที่ออกหมายจับนั้นมันเป็นใครนะฮะที่มาตามตามหมายจับนะที่นี่
เขาเป็นเขาเป็นคนเชียร์แขกของที่นี่เป็นพนักงานของที่นี่
ซึ่งคนนั้นเนี่ย นำน้องคนที่อายุสิบสองนั่นมาเชียร์แขกและขายบริการที่นี่
น้องคนนั้นเขาพาดพิงถึงครับ
ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็เลย ออกหมายจับรอเอาไว้
เด็กคนนั้นที่บอกว่าอายุสิบสองในขณะนี้อยู่ในความดูแล
อยู่ในความดูแลของของเจ้าที่นักสังคม

ใช่ครับจริงมันไม่ใช่แค่เด็กอายุสิบสองคนนั้นคนเดียว
มันมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งประมาณสัก หกเจ็ด คนนะครับ
ที่เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ในคดีนี้แล้วได้ไปขายบริการทางเพศที่มาเลเซีย นะครับ อ่า
แล้วก็ได้ช่วยกลับมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนั้นด้วย

ไปมีรับกาทำงานที่นี่แล้วก็ผ่านผ่านที่นี่เสร็จก็ไปส่งไปมาเลเซียต่อ

นาตาลี ลักษณะเดียวกันเลยนี่ครับ ครับ

มาว่าที่นี่มีขายบริการทางเพศเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จากการที่เราไป
สืบอีกคดีหนึ่งแล้วเขาก็อ้างอิงกลับมาว่า

เราก็เลยย้อนกลับมาตรวจสอบที่นาตาลี
คุณบอมครับลักษณะอย่างนี้ดูเหมือนไม่เข็ดนะฮะ

สถานที่ต่างเหล่านี้หรือว่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องนี้ไม่เข็ด

ลงโทษน้อยไปหรือว่ามันจับยากหรือยังไง
ทำไมถึงไม่เข็ดแทนที่จะกลัวนะฮะ
ครับเราก็พยายามที่จะสื่อสารให้กับทางผู้ประกอบการทราบอยู่นะครับว่า
ไม่ควรที่จะมีปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศไทยนะครับ
แล้วก็พยายามสื่อสารให้กับทางเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่นะครับ
ตรวจสอบให้อย่างเข้มข้น ครับ
มากขึ้นแต่ก็ยังเจออยู่นะครับ ยังยังยัง
แสดงว่าการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยสถานการณ์ยังไม่นิ่ง

นิ่งนะฮะยังมีการจับกลุ่มอยู่เรื่อยแล้วมีคนใช้บริการมีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่
ใช่ครับ แล้วมันมันชัดเจนมากมันโจ่งครึ่มมากนะครับ
ไม่ใช่ว่าหลบอยู่ในซอกในหลืบนะครับเข้ามาแล้วไม่เจออันนี้ใครเข้ามาก็เจอ
นั่นสิครับสถานประกอบการนี้ไม่ใช่เล็ก

ยังไม่ทราบครับต้องรอการตรวจสอบ ครับผม

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูเว็ดตีแสดหน้า
ชูเว็ดตีแสดหน้า
เป็นเด็กที่ยังไม่รู้ว่าอายุต่ำกว่าสิบแปดหรือเปล่า
ซึ่งคาดว่ามีข่าวในทางลับว่า

เพราะว่าพบเด็ก สิบสอง พูดพาดพิงว่ามาอยู่ที่นี่มาก่อนนะฮะ
เดี๋ยวติดตามกันต่อครับ
อันนี้อันนี้มาจากไหนหม้อสุกี้คำนี้มาจากไหน?

ญ่ฮะ อ่างใบใหญ่คล้ายๆอาบน้ำญี่ปุ่นเพียงแต่มีกิจกรรมทางเพศอยู่ในนั้นด้วย มันก็
นองว่ามีผู้ชายผู้หญิงเข้าไปในอ่างใบเดียวกันเป็นอ่างใบใหญ่
ที่แช่ได้ห้าคนสิบคน

ลงไปในแช่ในอ่างใบเดียวกัน
เนี่ยเมื่อกี้ผมไปดูมาชั้นสองก็มี
ชั้นในคือคืออาบอบนวดเนี่ยมันมีทริคอยู่ว่า
คุณจะต้องตั้งชื่อเนี่ยอาถรรพ์มากนะต้องตั้งชื่อเกี่ยวกับ
น้ำนะเช่นเจ้าพญา อ่าฟอรีด้าหรือว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับอ่า
ผู้หญิงเช่นฮูหยินบีวาแนนซี่ใช่ไหมอันนี้อันนี้สมัย
ก่อนมันมันทะลุได้ไงอ่าตรงนี้คนมันจะเอามา
เยอะเพราะว่ามันมันเป็นทางลัดไปสู่พระรามเก้าหลบติด
รถติดจากรัชดามาก็ตรงนี้มันจะมาหลบมุมดีแบบ
เดียวกับที่ชื่อเดิมเนี่ยคลีโอพัตราก็ทุกวันนี้คือ
ตรงสี่แยกเพลินจิต อันนั้นเป็นคลีโอพัตราพอคลีโอพัตราปิดมาคนก็จะแห่มาที่นี่
สมัยก่อนคนเยอะมากนะฮะติ๊บเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยพูดไปแล้วจะตกใจเชียร์แขกเนี่ยได้ติ๊บวันละหมื่น ได้ติ๊บวันละหมื่นไอ้รับรถเนี่ยได้วันละสามพันอย่างต่ำ นะฮะวันละสามพันอย่างต่ำมี อันนี้ไม่ใหญ่สุดนะแต่อันนี้
มันลึกลับสุดคือคนที่มาเนี่ยเขาไม่อยากจะเปิดเผย
ผู้ใหญ่อาจจะชอบมาแบบหลบๆซ่อนๆแวบมาอ่ามาเพื่อไม่ให้

ไม่ได้ทำโอ้โหหลงอล่างชางเดินแบบโอ้โห
เห็นคนเห็นหมดก็จะทำแบบหลบซ่อน
จะต้องมีหลืบมีลิฟต์ให้หลบ
เพื่อเวลาผู้ใหญ่มาจะได้ขึ้นลิฟต์ต่างหาก

เพราะว่าเขามีประตูผมมีประตูลับ
ทะลุไปอีกนะฮะประมาณทะลุไปด้านหลัง

มีอาคารด้านหลังบนที่จอดรถอีกเจ็ดสิบห้อง

อย่างนี้มันมีทั้งน้ำบาดานมีทั้งอะไร
โอ้ในนี้มีหมดฮะเวลา
เวลาตำรวจมาอย่างนี้เขาจะมีกิ่ง
เขาเรียกว่ากิ่งลับพอกดกิ่งปุ๊บปุ๊บแม่บ้านจะพลิกเตียงทันทีเลย
ประตูจะล็อกให้เห็นว่าโอ้ห้องนี้ไม่ได้ใช้
เพื่อให้บาลานซ์จำนวนห้องกับจำนวนใบอนุญาต
โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่ ไม่ใช่เมื่อกี้ที่ปิดไว้อะมันปิดไว้อะเขาไม่รู้
พอปิดไว้พาเดินอ้อมข้างหลังก็ทะลุได้เหมือนกัน
ก็เราเข้าไปดูได้อยู่คนเดียวไปดูอ่างไอ้อ่างสุกี้
ผมอธิบายพาไปดูมาแล้วเฉพาะไทยรัฐตีแสกหน้าเท่านั้นนะถึงได้ดู
เพราะฉะนั้นจะได้รู้ว่าที่เขาบอกอาบอบนวดมีอ่างสุกี้มันเป็นยังไง
ไทยรัฐตีแสกหน้าถึงจะได้เห็นครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจถึงการประกอบการของสถานบริการอาบอบนวดต่างๆ
อันนี้เป็นใบอนุญาตครับที่เขียนว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดอมรินออนเซ็น
ใบนี้เป็นชื่อที่ปรากฏในใบอนุญาตสถานประกอบการตามกฎหมายนะครับ
ใบญาติต่างเหล่านี้จะต้องมีตามกฎหมาย
เพื่ออนุญาตให้สถานประกอบการอาบอบนวดนี้มีห้องมีอ่างอาบน้ำมีหญิงบริการ
หญิงบริการที่ทำงานอยู่ในนี้ต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปี
อันนั้นก็หมายความว่าตามกฎหมายถ้าต่ำกว่าสิบแปดปีก็จะมีความผิด
ประการหนึ่งคือการค้ามนุษย์ ประการที่สองสถานประกอบการต่างๆเหล่านี้
จะต้องไม่มีการค้าประเวณี ซึ่ง เป็นการหลับตาข้างหนึ่ง
เพราะสถานประกอบการอาบอบนวดทั้งหมด ล้วนแต่มีการค้าประเวณีเกี่ยวข้องโดยทั้งสิ้น
ไม่ว่าสถานประกอบการสถานที่นี้ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ
หรือในบริเวณอีกมากที่ในย่านรัชดาพิเศษ
เพราะมีรายงานจากเด็กหญิงอายุต่ำกว่าสิบห้าที่อายุต่ำกว่าสิบห้านะฮะ
ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กที่ว่านั้นอายุเพียงสิบสองปี
ให้การพาดพิงว่ามาทำงานอยู่ในสถานประกอบการนี้
โดยมีเชียร์แขกก็คือพนักงานในสถานประกอบการนี้
เป็นผู้ชักนำชักจูงนะฮะ จึงมีการออกหมายจับนะฮะ
และมีการสอบสวนขณะนี้มีจำนวนเด็กถึงผู้หญิงนะฮะ
เพราะบางคนนั้น มีลักษณะ อายุต่ำกว่าสิบแปด
ก็เข้าลักษณะเดียวกับของ คดีเมื่อปีก่อนนะฮะ
คือนายโกลักษณ์ สถานประกอบการนั้นก็อยู่ที่รัชดาพิเศษ
ตามกฎหมายซึ่งจะได้มีการสอบสวนต่อไปว่า
มีผู้ที่มาทำงานที่นี่ต่ำกว่า สิบแปด ปีหรือไม่
ชูวิทย์ตี